คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนยังคงข้องใจแล้วก็สงสัยกันอยู่สำหรับการตายของช่วงช่วง
คืออย่างที่บอกว่าหลายคนโตมากับช่วงค่ะ
อยู่ติดตามดูชีวิตมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วันนี้มีคำชี้แจงออกมาส่วนหนึ่ง
แต่ยังไม่สามารถหาสาเหตุที่ชัดเจนได้ว่าช่วงช่วงตายจากอะไรนะคะ
เมื่อเย็นวานนี้คือวินาทีสุดท้ายของช่วงมันตายกระทันหันนะคะ
อยู่ช่วงช่วงมันล้มลงไปเขาก็มีการแจ้งตำรวจอาสาที่ประจำภายในสวนจัดแสดง
ไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์ของสวนสัตว์เชียงใหม่ ต้องรอผู้เชี่ยวชาญจีนมาดำเนินการชันสูตรร่างของช่วงช่วงอย่างละเอียดนะคะ
ตั้งแต่ตอนที่เราได้ช่วงมาเป็นทูตสันธวมัยตรีแล้วว่า
ถ้าหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่จากทั้งสองฝ่ายสองประเทศมาดำเนินการร่วมกัน
ตอนนี้ทางจีนรู้เรื่องแล้วกำลังส่งเจ้าหน้าที่มาอยู่
นายวุฒิชัยม่วงมั่นผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ก็บอกนะคะว่า
พอทราบข่าวเนี่ยนะสวนสัตว์เชียงใหม่เองก็มีการแจ้งประสานไปที่สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าจีน
สาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วค่ะ
เบื้องต้นทางการจีนส่งสารแสดงความเสียใจมาด้วย
และทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็อยู่ระหว่างการเดินทางมาร่วมตรวจสอบในครั้งนี้
ผมก็ ต้องเรียนว่าจีนน่าจะ เดินทางมาไวที่สุดนะครับเท่าที่จะไวได้
เพราะเนื่องจากว่าเขาทราบแล้วนะครับแล้วเขาก็แสดงความเสียใจมาแล้ว
แล้วก็ คงอยู่ระหว่างการ การ ขออนุมัติเดินทางนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการ ทำเอกสารการเดินทางนะครับ
ผมก็ขอยืนยันว่าทางทีมสัตวแพทย์เราทางพี่เลี้ยงเราเนี่ยนะครับ
ได้ทำงานอย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้วนะครับในการช่วยชีวิต
ข้อมูลเดียวที่ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็สวนสัตว์มีก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
โมงครึ่งเย็นวันที่สิบหกกันยายนค่ะ
ช่วงช่วงเนี่ยมันก็นั่งกินไผ่อยู่ปกติ

แล้วอยู่อยู่มันก็ลุกขึ้นเดินเดินเซค่ะคุณผู้ชมแล้วมันก็สะบัดคอไปมา
จากนั้นล้มลงขาดใจตายแบบนี้เลย
เราไปถามสัตวแพทย์นายสัตวแพทย์เทวราชเวชมณัฐ
สัตวแพทย์ประจำสวนสัตว์เชียงใหม่ที่เป็นคนตรวจสุขภาพช่วง
เขาตรวจประจำทุกสามเดือนล่าสุดคือกรกฎาคมที่ผ่านมา
สัตวแพทย์เทวราชบอกว่าช่วงแข็งแรงสมบูรณ์ดี
ถ้าจะพูดถึงอายุไขช่วงเลยวัยอายุไขมาเยอะแล้ว
เพราะอายุไขมันเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ ปี
ตอนที่เกิดเหตุช่วงช่วงสิบเก้าปีแล้ว
ถามอีกหนึ่งคนสัตวแพทย์หญิงกันนิกาจันทรังศรี
คนนี้เป็นอดีตทีมสัตวแพทย์ที่เคยดูแลช่วง
ตั้งแต่ที่มาอยู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเป็นช่วงแรกเลย
เธอบอกว่าช่วงนี้เปรียบเสมือนลูกชายเลยนะ
ตอนนั้นดูแลประคบประงมใกล้ชิดกันเหมือนแม่กับลูก
แล้วเธอเนี่ยมาทันเห็นวินาทีสุดท้ายของช่วงพอดี

มากค่ะพี่ มันกระทันหันมาก
มันเฉียบพลันเราไม่ได้ตั้งตัวอะไร
พอเรารู้เรื่องเราก็
ทุกคนก็ขาเขาอ่อนแล้วเนอะพี่ก็ซุด
ก็คือต้องสิ่งแรกก็คือต้องตามสัตวแพทย์ให้มาโดยด่วน
แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่ให้ทราบทันทีค่ะ
ถ้าไล่ย้อนกลับไปนะคะดูช่วงเวลา

เกิดวันที่ หก สิงหาคมปี สองพันห้าร้อย

เขตอนุรักษ์วู่หลงเมืองเฉิงตู
ณฑลเสชวนประเทศจีนคือบ้านเกิดของมัน
พ่อแม่มันคือชิงชิงและป่ายแฉ

ทางการจีนส่งช่วงช่วงและลินหุ้ย
มาให้ประเทศไทยในฐานะทูตสันธวมัยตรี
ระหว่างไทยจีนที่สวนสัตว์เชียงใหม่

ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เริ่มโครงการค่ะ

เพื่อจะรับช่วงช่วงและลินหุ้ยมาจากจีน
มีการทำวิจัยเพาะเลี้ยแพนด้าร่วมกัน

ผู้บริหารระดับสูงขององค์การสวนสัตว์เจรจากับ
สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าของจีน

คณะกรรมการอำนวยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการวิจัย

ช่วงช่วงและลินหุ้ยเดินทางถึงท่าอากาศยานานาชาติเชียงใหม่

ลินหุ้ยให้กำเนิดลูกแพนด้าเพศเมียหนึ่งตัว
ด้วยวิธีผสมเทียมให้คนไทยได้ร่วมกันตั้งชื่อจนได้เป็นชื่อลินปิง

ครบสัญญาที่ไทยต้องคืนแพนด้าให้กับจีนตามสัญญาการจัดแสดงระยะเวลา สิบ ปี
และต่อสัญญาอีกสิบปีรวมเป็นยี่สิบปี

ช่วงในวัยสิบเก้าปีล้มลงตายอย่างกระทันหัน
ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนานเกือบสิบหกปี
หลังจากนี้จะมีการจัดไว้อะไรให้กับช่วงด้วยนะคะ
สัตว์เชียงใหม่จะมีการนำผ้าขาวดำมาติดไว้ที่หน้าสวนจัดแสดง
มีการจัดบอร์ดให้มาเขียนข้อความไว้อาลัยกันด้วย
ซึ่งแน่นอนตลอดทั้งวันแฟนคลับก็เข้ามาเขียนข้อความเข้ามาอะไรกัน

เขาบอกว่าเห็นลินหุ้ยเนี่ยเดินวนไปก็เวียนมา
พยายามมองหากรงข้างคือเขาอยู่กรงติดกัน ช่วง ใช่
ทำไมไม่เห็นทุกที่ต้องเจอกันแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลย

ยังกินอาหารกินอะไรปกติอยู่เลย
แต่ก็มีรายงานว่าอาจจะมีชิ้นส่วนของอาหารหรืออะไรสักอย่างติด
ว่าเหมือนเจอวัสดุสีขาวอยู่ในคอลินหุ้ย
ช่วงขออภัยคืออยู่ในคอช่วง
แต่อันนี้ยังยังไม่ confirm นะนี่เป็นรายงานข่าวนะอืม